ส่วนเรื่องของการใช้บริการรถไฟนะครับอะไรที่เขาห้ามอย่าทำ
หนึ่งถ้าอยู่ชาญชาลาไอ้เส้นประอย่าเข้าไปเกิน
สองอยู่บนขบวนรถอย่ายื่นมือออกไปนอกหน้าต่าง
สามระหว่างขบวนรถแล่นอยู่เนี่ยไอ้รอยต่อตู้รถไฟอะ
อย่าไปนั่ง นั่งแล้วเดี๋ยวจะเหมือนเหตุการณ์นี้ครับ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชมครับ
เกิดอุบัติเหตุผู้โดยสารพลัดตกลงมา ทำอย่างที่ผมบอกอะ
ไปนั่งไอ้ตรงรอยต่อตู้รถไฟอะนะครับนี่คือขบวนรถเร็วหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
กรุงเทพสุไงโกลกครับในพื้นที่บ้านควนมีด
ตะบนคลองเปี๊ยะอำเภอจนะจังหวัดสงขลาครับ
ก่อนจะถึงสถานีรถไฟควรมีดประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ผู้โดยสารคนนี้คือนายซูริยาทยะโกะนะฮะอายุ ยี่สิบ ปี
ขึ้นรถจากสถานีรถไฟหลังสวนชุมพรปลายทางจะไปลงที่สถานีรือเสาะนราธิวาส
รีบมาแจ้งเจ้าหน้าที่อาสารถไฟเลยนะแล้วก็นะครับพนักงานขับรถ
แล้วก็พยายามจะหยุดรถหยุดขบวนรถทันทีเลยแล้วก็ลงไปหา
ก็ไปพบนายซูริยัตเนี่ยนะครับคลานไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ตรงจุดรับซื้อน้ำยางริมถนนทางรถไฟ จุดที่ตกลงมาเนี่ยห่างจากอืม
ขบวนรถไฟไปประมาณสองกิโลเมตรแล้วนะฮะ นายสุริยัตเนี่ยเจ็บตรงไหนบ้างอะ
ศีรษะแตกหัวแตกครับสะโพกเคล็ดจึงประสานหน่วยกู้ชีพคลองเปี๊ยะนะครับ
มารับตัวส่งโรงพยาบาลจนะสอบสวนเบื้องต้นนะครับ
เขาบอกว่าขบวนรถไฟก็แล่นออกมาใช่ไหมก่อนจะถึงสถานีควรมีดเนี่ย
ผู้บาดเจ็บก็พลัดตกลงจากขบวนรถบริเวณข้อต่อระหว่างตู้รถไฟนะครับ
เป็นไปได้ว่าน่าจะออกมานั่งเล่นหรือสูบบุหรี่นะครับเจ้าหน้าที่เตือนแล้วว่าอันตราย
กระทั่งเกิดเหตุขึ้นครับล่าสุดในซูริยาทเนี่ยนะฮะ
อาการปลอดภัยแล้วนะครับส่วนขบวนรถไฟก็ไปส่งผู้โดยสารยังปลายทางได้ตามปกติครับ ค่ะ